ยูยี่สิบสาม ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด วินาทีแรกครับ

และช่วยให้ต้นสังกัดเปิดบ้านชนะไป สองหนึ่ง
จบฤดูการด้วยอันดับสิบเอ็ดครับ
จบเกมครับจักริดก็บอกนะครับว่า

แต่ว่าการยิงประตูได้ทำให้มีความรู้สึกที่พิเศษ

จะเป็นใบเบิกทางให้กับนักเตะไทยได้โอกาส

ในช่วงกลางดึกนะครับของคืนวันนี้
เพื่อร่วมทีมชาติไทยเล่นรายการสำคัญนะครับ
อุ่นเครื่องรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ซึ่งไทยครับก็มีโปรแกรมวันที่เก้าธันวาคมนะครับ
นาฬิกาเจอกับทางญี่ปุ่นก่อนเป็นเกมแรกนะครับ

ซึ่งสองทีมนี้ก็อยู่กับไทยนะครับ
ในการชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จีนครับ
แข่งขันวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมปีหน้านะครับ
แน่นอนครับรายการนี้ก็เตรียมความพร้อมสำคัญนะครับ
แล้วก็ต้องต่อสู้กับนักเตะบาดเจ็บตัวหลักที่ถอนตัวไปก่อนหน้านี้นะครับ
ดังนั้นก็ต้องหาความลงตัวให้ได้ก่อนไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายจากรายการนี้แหละครับ